ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ครับผม เสียงเบาเชียว
คุณหนุ่มกัญชัยเขาเล่าไปแล้วที่บอกว่าเฮ้ยมีการเอาถุงไปคลุม
ให้กับเอ่อผู้ต้องหาจนเสียชีวิตใช่ฮะปรากฏว่าวันนี้ฮะอยู่ดีดี
วันนี้ขออนุญาตเล่าข่าวนี้ก่อนดีไหมแองจี้เพราะว่าเป็นข่าวที่ตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจกันอย่างเยอะจริง ครับ
เพจเฟซบุ๊คแฟนเพจของสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับคืออย่างที่บอกถ้าสมมุติเราไล่เรียงเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะแองจี้
คือเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตจากการโดนคุมหัวตอนแรกโอเคละผู้ต้องหาบอกเอางี้ล้านหนึ่งจบ
ตำรวจไปเอาสองล้าน เท่านั้นปุ๊บลูกน้องบอกเฮ้ยเขาให้มาล้านเดียวครับจบ อืม
พวกมึงแบบทำไมไปเอาสองล้านไม่ได้เขาว่าอย่างนี้ตามข่าวเมื่อวานเป็นอย่างนี้
เขาก็เลยออกไปทำการเป็นอย่างที่หลังจากนั้นคงจะเป็นแบบเหมือนเหมือนในคลิปเนี้ย
เขาว่ากันอย่างนั้นครับผมนะฮะจนวันนี้มีคลิปออกมา
พบว่ามีคลิปลงคนลงมือกระทำมากกว่าสี่คนนะฮะ

โดยใช้ถุงเนี่ยคลุมหัวคนที่คาดว่าเป็นผู้ต้องหาเขาว่าอย่างนั้น ครับ
แล้วก็มีการทุบทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดครับ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าตอนนี้ กำลังตรวจสอบว่าเป็นคลิปที่เกิดที่นครสวรรค์หรือเปล่าสภ.นครสวรรค์หรือเปล่า
พร้อมสั่งให้พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสดเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย

มีรายงานว่าสำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติอยู่
ระหว่างประมวลเรื่องเพื่อเสนอพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ให้เซ็นคำสั่ง
ให้ผู้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยออกจากราชการก่อน

แต่ก็ยังต้องรอคำสั่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อืมนะฮะอันนี้ อัปเดตคลิปล่าสุดให้คุณผู้ชม
แม่คุณแม่คือมันออกมาช่วงเย็นใช่ไหมคะคือช่วงเมื่อกี้

ก็คือในแฟนเพจของของทนายสิทธาเนี่ย

แต่ก็คือมันก็แชร์ไปหมดแล้วหรือเปล่า

เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบต้องเรียกว่าอยู่ในระดับไฮโซล่ะถูกต้องไหมฮะ
ใช่ฮะนะครับแล้วก็มีคลิปเหตุการณ์แบบนี้ออกมาด้วยนะฮะนะครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ว่าเรื่องราวข้อที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ย

มาที่เรื่องราวของโควิดกันหน่อยฮะมดดำ
ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ยอดเราอาจจะสบายใจ

เพราะว่าวันนี้ผู้ป่วยทั้งประเทศของเราก่อน
คนติดโควิดทั้งประเทศของเราที่ผ่านการตรวจเนี่ย
คือเราทะลุล้านกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ปกติเราเจอสองหมื่นกว่ามาหลายวันแล้ว ครับ
วันนี้เหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า
แต่หายป่วยเนี่ยสองหมื่นกว่านะครับแต่ก็ยังมีคนอยู่ในระหว่างการรักษาตัว
เนี่ยเกือบสองแสนนะฮะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่
แต่คุณดูดีดีอาการหนัก อาการหนักเนี่ย
ยังเหลืออยู่เกือบห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับผม
ใส่เครื่องช่วยหายใจนี่คือหนักกว่าถูกต้องไหมแองจี้อ่าใช่ฮะ
อีกพันกว่าคนเขาบอกว่าโอเคล่ะยอดผู้ติดเชื้อ
เราอาจจะดูไม่ได้ไม่เยอะเพราะมันการตรวจ พี ซี อาร์
ถูกต้องไหมคะถูกต้องถ้าวันนี้เขาแบบว่าตามโรงพยาบาลต่าง
งดการตรวจงดการตรวจเพราะว่าเตียงไม่พอเนี่ย
ยอดมันก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าสมมุติเอารวมกับแรปปิเทสนะฮะ
มันอาจจะสูงกว่านี้หรือเปล่า เขาบอกให้เราไปดูที่ไหนรู้ไหม อ่าใช่
ค่ะยอดผู้เสียชีวิตอืมยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
คุณผัดไทยดูสองร้อยยี่สิบหกคน ถามว่าผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ต่าง
อะไรกับตอนติดสองหมื่นกว่าถูกต้องไหม อ่าใช่ยังสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าบางวันแตะสามร้อยถูกต้อง ถือว่าสูงขึ้นด้วย
เพราะว่าตอนติดสองหมื่นกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยร้อยกว่าคนเอง
อืมอันนี้ถูกต้องไหมอะเขาบอกอย่างงั้นอืมซึ่งแน่นอนครับ
วันนี้นายแพทย์มนูลนะฮะเลลีเชวงนะฮะลีชเวงวงนะครับ
แพทย์เฉพาะทางขอโทษนะฮะลีชเวงวงนะฮะแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบาด
ระบุว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยจะเริ่มลดลงเมื่อไหร่
ข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงปัจจุบันเพียงสี่เดือนกว่าฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เริ่มจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์อัลฟาก็คืออังกฤษ ก็คืออังกฤษก่อน
ตามมาด้วยการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งพบครั้งแรกเนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม อินเดีย
ในแคมป์ก่อสร้างพระรามสี่ สิบห้าคน นะครับ จากนั้นแค่สามเดือนกว่าๆสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแพร่กระจายไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย อ่าถูกต้อง ใช่ฮะ อืม
ทำให้มีผู้ป่วยยอดสะสมเนี่ยหนึ่งล้านกว่าคนหนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสามคน เสียชีวิต เก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน ครับ
แม้ผู้ป่วยยืนยันวันนะฮะต่อวันเนี่ยจะเริ่มลดลงต่ำกว่า สองหมื่น คน นะครับแต่ตายยังเกิน สองร้อย อ่าอย่างที่มดบอก
เขาบอกดูดีตายยังเกินสองร้อยยังไม่ลด
โดยวิเคราะห์ข้อมูลสถิติการระบาดในประเทศอินเดียสหราชอาณาจักรแล้วก็ไทยเนี่ย
ก่อนหน้านี้รายงานว่า ของ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเขาทำการรายงานตรงนี้ออกมานะครับ
ซึ่งทางองค์การอนามัยโรคนำไปอ้างอิงระบุสามสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบสี่กรกฎาคม
คือสถานการณ์ดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ยคาดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนต่อวัน
สถานการณ์ดีปานกลางคาดว่าจะติดเชื้อ จะสูงเพิ่มประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในช่วงสิงหาคมต่อกันยายน
เขาบอกว่าโอเคล่ะเราอาจจะเห็นหมื่นกว่าซึ่งเขาก็วิเคราะห์ตรงนะแองจี้
ข้อตรงมากนะฮะเขาบอกเลยว่าเนี่ยดีปานกลางเนี่ยคาดว่าผู้ติดเชื้อจะสูงประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันเนี่ย
ก็ช่วงประมาณสิงหาต่อกัญญา

แล้วก็เขาบอกสถานการณ์เนี่ยก็จะดีขึ้นเนี่ย
ก็คือหนึ่งพันเนี่ยหลักพันอาจจะเห็นพฤศจิกายน

คาดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะพุ่งทะลุถึง สองหมื่นสองพัน ลาย
ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม
แล้วก็ต้นเดือนกันยายนแล้วจะค่อยลดลงมาจาก

ระบาดวิทยาเขาบอกแล้วมันขึ้นสูงปุ๊บมันจะลง
มันจะค่อยลงมาตึงเดือนตุลาคม

ไม่เพียงพอวัคซีนที่ได้มาเนี่ยประสิทธิภาพไม่สูงพอ
ประกอบกับการล็อกดาวน์ได้ผลไม่มากนักนะครับ

คาดการณ์สถานการณ์ที่แย่ที่สุดของธนาคารกรุงศรีเนี่ย

ตรงกับสถานการณ์จริงในปัจจุบันเลย

ซึ่งปัจจุบันมีผู้รับวัคซีนทั้งหมดแล้ว ยี่สิบเจ็ด ล้านโดส

เป็นเข็มแรกเนี่ยเข็มแรกนะฮะยี่สิบล้านโดส
เข็มสองหกล้านโดส
แสดงว่าคนก็ยังได้รับไม่ครบโดสถูกต้องไหม
ยังต่างกันเยอะถูกต้องถ้าเราเร่งหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพฉีดให้คนไทย

คนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเจ็ดโรค
ผู้หญิงท้องนะฮะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย

ตัวเลขผู้ติดเชื้อยืนยันอาจจะจุดสูงสุดเดือนนี้แหละ

แล้วหลังจากนั้นปุ๊บจะค่อยช้าตามกราฟของธนาคารกรุงศรี

ที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้สูง
ดังนั้นมาตรการล็อกดาวน์ที่ไม่จำเป็นนะครับ
หรือเป็นประโยชน์น้อยรัฐควรผ่อนคลายในไม่ช้าเนี่ย

เหมือนที่วันนี้ที่สอบคอออกมาพูดว่าถ้าเกิด
ยอดลดลงก็จะมีโอกาสที่จะคลายล็อกดาวน์
เขาบอกกัญญายังไงก็ต้องผ่อนคลาย
ห้างอาจจะต้องเปิดหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ปลดล็อกกระท่อมฮะคุณผู้ชมครับ

คนข้างคลายพี่เช้าออกมานะ

เราเห็นนมเชาเป็นนม

มันมาลุคนี้กันบ้างครับ
ปลดล็อกกระท่อมเสรีให้ครอบครองซื้อขายได้ครับ
แต่สี่คูณร้อยยังผิดกฎหมายนะฮะ
วันนี้ครับนายสมศักดิ์เทพสุธินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
แถลงปลดล็อกนะครับให้พืชกระท่อมเนี่ย

หลังจากเริ่มมีผลบังคับใช้ในพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
ฉบับที่แปดครับเป็นวันแรกโดยประชาชนเนี่ย
สามารถปลูกนะครับผมพืชกระท่อมได้อย่างเสรีนะครับ
หรือจะบริโภคก็สามารถทำได้ครับ
ส่วนกรณีการเทียบสัดส่วนสี่คูณร้อย
ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่นั่นเองนะฮะ
ซึ่งสาระสำคัญของการบังคับใช้กฎหมายก็คือ
ให้ผู้ที่ปลูกกระท่อมเนี่ยไว้ครอบครองสามารถ

แล้วก็ปลูกต้นกระท่อมเพิ่มเติมได้นะครับ
จากนี้เนี่ยยังขยายไปถึงการสามารถส่งขายเป็น
พาณิชยกรรมนะครับอุตสาหกรรมโดย

โดยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการออกกฎหมายรองตามมานะครับผม
ซึ่งจะมีบทบรรยัติเพิ่มเติมอาทิ
การกำหนดห้ามขายให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

แล้วก็เตรียมกำหนดสถานที่ห้ามขายนะครับ

โรงเรียนในวัดนะครับสถานประกอบธุรกิจการส่งออก
หรือนำข้าวนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตด้วยนะครับ
สำหรับปัจจุบันครับมีผู้ต้องขังที่กระทำความผิดเกี่ยวกับ

ที่ทันทะสถานทั่วประเทศ
จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเป็นนักโทษเด็ดขาดเนี่ย

รอดำเนินคดีนะครับผมสองร้อยห้าสิบเก้ารายโดยเป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับ

และจะได้รับการปล่อยตัวจำนวน
ใช่ฮะนะครับซึ่งอยู่ระหว่างรอหมายสารเตรียมปล่อยตัวนะครับผม

ก็ความดัน แล้วทานใบกระท่อมนี่คือเคี้ยวใบกระท่อมนี่คือลง แต่ไม่ยอมนอนเดินทั้งวัน ใช่ฮะมันสู้แดดเจอแดดนี่สู้ตาย ถ้าฝนตกมานี่ง้อยเลยนะฮะ ไม่ชอบไม่ชอบเย็นไม่ชอบชื้น ลง ใช่ไหมมันนอนไม่หลับใช่ไหม ไม่ชอบชื้นไม่ชอบชื้น อ๋อที่นี่เปิดแอร์ ก็คือมันก็เปรียบเสมือนปลูกเป็นสมุนไพรแหละคุณแม่ แต่ถามว่าถ้าเอาไปผส ใช่ถูกต้อง
มอะไรแบบที่ผสมยาแก้ไอผสมเหล้าอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ มันทำให้หัวใจมันมีปัญหาป่ะมัน มันจะเมาเลยใช่ไหม มันจะเมามันจะเมาอ่อนๆเนี่ย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจชาวอีกคนนะครับ

ครับผม อันนี้เรื่อยอันนี้แบบเรื่อย

ก็สมุนไพรแหละถ้าใช้ไม่มากเกินไป

ถ้าสมมุติคุณไปใช้ปุ๋ยเคมีโอ้โหปุ๋ยมันก็ไม่ช่วยอะไรคุณ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยเออนั่นแหละคุณสามารถปลูกเองที่บ้าน

นะฮะแต่ถ้าสมมุติเป็นปุ๋ยที่ใส่สารเคมี
มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย สารเคมีเข้าไปในร่างกายด้วย
เหมือนกัญชาเหมือนกันกัญชาถ้าสมมุติเราปลูกไว้ใช้ทำกับข้าวอะ
มันก็ไม่ผิดนะแต่มันยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมาย
กระท่อมเสร็จแล้วก็หลังจากนี้คงจะเป็นกัญชาแล้ว
ผมนะฮะ มาอีกข่าวหนึ่งนะคะ
คุณครูค่ะน่ารักมากแต่งตัวเป็นแพนด้า
เขาบอกว่ากลายเป็นที่ฮือฮามากนะคะ
สำหรับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ของเทศบาลตำบลธาตุพนมนี่จังหวัดนครพนมนะคะ
เพราะว่าหลังจากพบเห็นคุณครูหงนะหรือว่านายชาญชัยอานุ

คุณครูคนนี้เป็นคุณครูผู้ดูแลเด็กเล็กนะคะ
ก็แต่งมัสคอตค่ะเป็นหมีแพนด้าเนาะ
แล้วก็นั่งรถจักรยานยนต์ซาเล้งเนี่ย
นำอาหารกลางวันแล้วก็นมโรงเรียนไปแจกตามบ้านต่าง
ก็สงสัยเนอะเอ้าแล้วทำไมคุณครูต้องทำแบบนี้

เขาบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ระบาดใช่ไหม
ครูก็บอกว่าหลังจากโรงเรียนปิดชั่วคราวมาหลายเดือน
สิ่งสำคัญก็คืออาหารกลางวันแล้วก็นมโรงเรียนนะคะ

แต่ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็ไม่สามารถที่จะมารับเองได้

ส่วนใหญ่เนี่ยก็แบบเหมือนกับก็ไม่อยากออกจากบ้านนะคะ
ทำให้ตัวเองในฐานะที่เป็นคุณครูคนนึงเนี่ย
ก็อยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ
ก็ทำแบบนี้แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ก็ตระเวนไปเลยค่ะไปที่เทศบาลตำบลธาตุพนมทุกวันเลย
แล้วก็เอาชุดมาใส่นะเพราะว่าจะได้
เขาเรียกว่าอะไรนะชักจูงใจเด็กให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะทานอย่างเงี้ย
บางทีเด็กอยู่บ้านพ่อแม่ไม่มีเวลาดูเขาห่วงเล่นไง

ครูก็ทำแบบนี้ตลอดถามว่าเหนื่อยไหม
คิดว่าเหนื่อยนะแต่คิดว่าร้อนไหมอย่างนี้นะ ร้อนนะ อืม
แต่ครูก็บอกว่าเต็มใจทำค่ะจะทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะ
จะช่วยจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติ
โอ้เราว่าร้อนนะเธอ นี่ไปเด็กๆน่าจะชอบนะ

เราต้องดูแลแบบนี้ทุกวันไหมครับ อ่าเหนื่อย ครับผมทุกวันครับ
แบบนี้ทุกวัน ไม่อ่าก็สลับ
บ้างครับ บางทีซักก็ใส่ชุดอื่นบ้าง

ชอบครับ แต่ก็ดีเนาะได้ทำงานแล้วก็ได้ดูแลเด็ก
ในครัวก็มี ครับ ก็มี เราอยากให้ สปาล้างมือกันลูก แขน พี่พี่ อ่าเต้นเต้นอ่าเต้นเต้นให้ดูหน่อย เอาเต้นเต้นกับคุณครูหงหน่อยเต้นกับครูหงหน่อย เออเต้นกับคุณครูหงหน่อยเอาเต้นเต้นเต้นหน่อย ไหนผู้หงอยู่ไหน ใครจะเต้นเก่งกว่ากันอะระหว่างผู้หงกับพี่กายใครจะเต้นเก่งกว่ากัน เออ ใส่ตูดนี่เนี่ยใส่ตูดเนี่ยใส่ตูดเนี่ย เออเออ นี่ ครูน่า
รักเนอะ ให้คนทำอย่างนี้บ้างนะให้เด็กอะ
ตอนนี้คนมันเครียดเนอะอะไรนิดหน่อยที่แบบ

นอกเนี่ย เด็กเขาจะวิ่งเข้ามาหา มาม้ากังฟูแพนด้ากังฟูแพนด้าอาโปเรียกอาโปอาโป ไม่เรียกพี่ เชาเขาจำอย่างนั้นเ ขาบอกว่า อ่าหมีแพนด้าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน แล้วก็แบบน่ารัก เออ โอ้เห รอ อื ม อืม
ความน่ารักอะไรอย่างเงี้เด็กเขาจะชอบนะฮะ ยกเว้นคุณแม่มดไม่ชอบเขา

มันเคยไปยัง โอ้ฉัน ยัง

มันเป็นก็เคยเล่าไปแล้วไงมันเป็นเหมือนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลอะ อ๋อใช่

ใช่ แล้วเช้ามาก็อุ้ยให้ฉันตื่นตั้งแต่ตีห้าเธอเอ๊ะ

ไปเปิดกงให้หมีแพนด้ามาวิ่งสไลเดอร์

เขาไปไกล ใครๆก็อยากไปดูนะ

ความอ่อนโยนความอ่อนโยนอยู่ตรงไหน

โอ้ ช้างก็ถีบ โอ้

ไปหมีแพนด้าจะต้องไปเปิดรายการอะ
ไปเปิดรายการก็ต้องทำเป็นแอปอยู่ต่อหน้าผีแพนด้า
อยากจะหาฟุตเทจหมีตบอีก
โหแสดงว่าเราไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยถูกกับ สัตว์เนาะ มัน รู้อะมันมีหลัง

ช้างถีบฉันออกมา มันไม่ได้เฟรมแม่ โอ้มันไม่ได้เฟรมนะ

จริงเหรอแสดงว่ามันมีสัญญาณอมหิต
มัน รู้ ส่ง ส่งไปหาน้องหมีแพนด้า
มีแพนด้าเนี่ยแบบมันจะกลับปุ๊บมาดึงขาแล้วตีว่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนมันเล่นมันเหมือนมันเหมือนเด็กเลย มันเล่นสไลเดอร์มันเล่นไม้

นะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่สองคนเนี่ยหันไปเห็นภาพกล้องวงจรปิดอืม
ปรากฏคุณดูนะฮะนี่วิ่งเลยวิ่งเลยคุณเห็นไหม
เขาจับภาพผู้ป่วยโควิดบนเตียงฮะ
แล้วก็มีวัตถุสีดำเนี่ยเคลื่อนผ่านจากมุมล่างของกล้องคุณดู ดู อืมอืม
ไปยังบนแบบมันเร็วอะฟึ๊บเดียวอะแวบเดียวเลย
ปรากฏคนที่เห็นกล้องอะวิ่งกรูออกไปเลยครับถ้าสมมุติอย่างนี้เขาคิดว่าไงฮะ
วิญญาณออกจากร่างอย่างนี้ ไม่รู้อะ ไม่แต่มันไกลตัวเขานะ
แต่ถ้าอีกทางวิทยาศาสตร์พี่เช้าดูว่าเป็นแมลง แมลงบ้าอะไรใหญ่ขนาดนั้น

ผ่านหน้ากล้องไอ้มดแมงสาบเลยผ่านหน้ากล้องอย่างเงี้ย

อันนี้คือเธอเธอจินตนาการแล้ว

เขานั่งดูกล้องกันแบบจริงจังมากเลยเนาะ

บุคลากรทางการแพทย์ดูสิวิ่งกันจริง

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
แล้วก็วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ปกติแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มักเกิดภาพลวงตาค่อนข้างมากอยู่แล้ว
หากภาพข้างหน้าสว่างแต่ข้างหลังมืดเนี่ย
เมื่อมีอะไรมากระทบกล้องหน้ากล้องปุ๊บ

ในโรงพยาบาลที่เปิดไฟค่อนข้างจะสว่างมาก

อย่างที่เขาบอกอาจารย์ออสบอกอย่างนี้แองจี้
ว่าอาจจะมีแมลงบางอย่างเดินผ่านหน้ากล้อง

โดยเฉพาะการมองผ่านเลนส์

ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณ
บางครั้งไม่ใช่เรื่องของวิญญาณ

ไม่แต่ต้องยอมรับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน

ดูตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม

อาจจะเป็นจิ้งจกหรือแมลงซัมติ้ง

แล้วก็ผ่านกล้องผ่านเลนไปแป๊บเดียว

แหละนะครับเพราะไม่เคยเห็นไง
แต่อันนี้มันมีนะคุณแม่ที่อันนั้นที่ที่ผู้ป่วยโควิดที่เขาเอาพระไปสวดอะที่ไปไล่ที่บอกว่าผี

ที่โรงพยาบาลสนามใช่ไหม ถูกต้องเขาบอกโดนหลอกสี่คืนติดเลย

แล้วนะสมมุติว่าหนูเอาข่าวนี้ให้แม่ผัดหรือพี่เช้าอ่านเนี่ย

แต่ถ้าเกิดให้คุณแม่อ่านนะเพราะคนมีความเชื่อไง
คนแบบเอาตรง เออต้องสายนี้ เอาตรงคุณแม่อ่านนะแค่ สายนี้
แบบว่าเนี่ยอ่านอยู่แล้วไฟตกนะทุกคนยังคิดว่าเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณแม่นะคุณแม่ต้องคุณแม่ต้องเชื่อ ว่ามีสิ่ง นี่นะฮะ แมลงอะ
เมื่อกี้เนี้ย โห พยายามอ่านให้ตื่นเต้นแล้วนะแต่แบบว่ามันก็คือแมลงอะ แต่ก็ชื่นชมฉันถึงบอกว่าฉันชื่นชมพยาบาลไง คุณแม่ไม่ยอม
เห็นอะไรแบบวิ่งเข้าเลยอย่างนั้น
กัสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมอนิเตอร์ตลอดเลย

ผมไม่เจอมาประมาณสามวันแล้วมด

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

ใช่อย่างมดดำบอกคือถ้าตกก็ตกหนักนี่เลยค่ะ

พยากรอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะคะก็ระบุว่า
คาดหมายว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สิงหานี้นะคะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
ทางฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยนะคะแล้วก็อ่าวไทยด้วยสองฝั่งเลยเนาะ
จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านนะคะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นนะ
แล้วก็บางแห่งเนี่ยจะมีฝนตกหนักแต่เป็นบางแห่งไม่ได้ทั่วไปอย่างนี้นะคะ
แล้วก็สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะ
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรตลอดช่วง
แล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สิงหาเนี่ย
ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยทางภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะคะ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะครับ
เกรงว่าจะประเภทดินสไลด์แบบนี้เนอะ

ใช่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
รวมถึงน้ำป่าไหลหลากในบริเวณนี้ด้วยนะคะ
คือตอนนี้ก็เก็บของเข้าที่ปลอดภัย

แล้วก็นะคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะ
ใช่เขาบอกอีกอีกหกลูกอะ อันนี้ เดือนมรสุม

ที่เขาตอนนี้เขาบอกเตรียมตัวรับมือกันไว้
แต่ก็อยู่ที่ว่ามันจะอ่อนแรงจนตรงเวียดนาม
ถ้ามันอ่อนแรงเวียดนามจีนแล้วก็มันก็ไม่ถึงไทย

เชียงรายแต่เชียงรายถือว่าน้ำลงเร็วเนอะ
มันต้องลงเร็วไหมเพราะมันอยู่สูงไง
แต่คนที่รอรับน้ำต่อจากนั้นแหละ

ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ต้องระมัดระวังเพราะจีน
ที่ที่แม่น้ำโขงตอนแรกเขาบอกว่าเฮ้ย

โอเค ก็ยังโอเคอยู่ยังรับได้อยู่

ก็จะมีพายุเข้ามาแล้วก็อย่างที่พี่ผัดบอก
ล่าสุดที่ไปดูของไอจีของพี่ปูแบ็คเฮดอะ

คือตกแป๊บเดียวมันคือมันขึ้นมาจากข้างล่างหมด

มันเอ่อขึ้นมาแล้วก็พี่ปูก็หลับนอนอยู่
อุปกรณ์ดนตรีอะไรเครื่องมิกทรงมิกเซอร์พังหมดเลย

มันขึ้นมาตามท่อแล้วนอนหลับอยู่เราก็ไม่รู้เรื่อง

คอนโดปลอดภัยกว่าเนอะ ที่หลานเธอจะไปอยู่ หลานหลานชอบไง
แต่หมายถึงว่าให้อยู่ตามบ้านก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ
เวลาที่น้ำท่วมอะถูกนะฮะ
ถ้ามันเอ่อมาตามท่อแล้วถูกมันป้องกันไม่ได้นะฮะ
แต่ถ้ามาข้างนอกเนี่ยเรายังสามารถกั้นกระสอบทรายเอาก่ออิดได้
แต่ถ้าขึ้นมาตามท่อนี่คือจบเลย แต่เอาจริงคอนโดนะ
ถ้าเกิดข้างล่างเขาน้ำท่วมนะ บนตึกก็มีปัญหานะ
บางทีน้ำลงไม่ได้ น้ำระบายลงไม่ได้ อ๋อใช่
ถ้าเกิดเป็นคอนโด ใช่ ใช้ห้องนงห้องน้ำไม่ได้
ถ้าคอนโดไหนที่ได้ได้ท่อท่อใหญ่อะท่อเหล็กใหญ่อะ
ก็จะระบายได้เร็วแต่ถ้าคอนโดไหนที่เป็นเหมือนท่อสีฟ้าเห็นไหม
ใหญ่แต่เป็นท่ออย่างนั้นลงช้านะเวลาใช้ด้วยกัน
ก็มีปัญหาเหมือนกัน โอเคนะครับ
มาถึงเรื่องราวของรายเดอร์กันบ้างครับหนุ่มส่งพัสดุใจหล่อฮะ
ส่งของให้ลูกค้าแต่ว่าไม่อยู่บ้านครับเห็นฝนจะตกอ้าว
เก็บผ้าให้ลูกค้าซะอย่างนั้น โอ้นะครับผมโอ้โหน่ารักเนอะ
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ได้รับเสียงชื่นชมนะครับ
อย่างมากในโลกออนไลน์หลังผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งครับ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับพร้อมระบุว่า
น้ำใจยิ่งใหญ่เสมอพี่เคอรี่เนี่ยมาส่งของแต่เราไม่อยู่บ้าน
พี่แกถามว่าเก็บผ้าให้ไหมฝนกำลังจะตกลมแรงมาก
แฮชแท็กขอบคุณน้ำใจทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะนะฮะ
ดูครับดูคลิปฮะนี่ครับ นี่ อ๋อก็โทรถาม โทรถาม
ถามก่อนไม่อยู่บ้าน นะฮะ นี่ครับ รอบครอบดี
โดยเหตุการณ์นี้นะฮะน่าประทับใจนี่พนักงานจอดรถนะฮะ
จักรยานยนต์ไว้หน้าบ้านครับหลังจากนั้นระหว่างที่ส่งของเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาในบ้าน
นี่ฮะมาแล้ว อ๋อนี่ไงเอาของมาส่ง เอาของมาส่ง
ครับคุณผัดไทยอยู่เปล่าครับ ไม่อยู่ค่ะ โอเคครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งใหม่ ผมเก็บเสื้อผ้าให้เขาด้วย น่ารักนะ
นี่เดี๋ยวส่งของก่อนส่งของก่อนส่งของเสร็จแล้ว เขาโทรบอก
พี่ครับฝนจะตกฮะ เอาผ้าไว้ในบ้านไหมครับ เหมือนเป็นคนในครอบครัวเขาเลยฮะ
แต่ก็ดีนะเขารอบ อืม น่ารักดี นะฮะเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ
นี่ไปแล้วเรียบร้อย เก็บแล้วยัง เอาเก็บไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นี่เหมือน กำลังจะกลับ เข้าใต้ ชายคายัง ถ้าเข้าใต้ร่มแล้วแสดงว่าเก็บแล้วนะฮะ
อ๋อนี่โทรถามอยู่หรือเปล่า ไม่เก็บไปแล้วล่ะพี่
ปีนเลยฮะ ซึ่งลุงข้างบ้านเห็นปืนอาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะฮะ
เขาโทรบอกแล้วไง โอ้น่ารักจัง ปึ๊บ

ภรรยาคงใช้เก็บผ้าบ่อยไหม นะฮะ
สะดุดเก้าอี้ผ้าล้มซักใหม่ฮะ

โอ้ยเก่งเก่งเก่ง นะครับผมโอ้นะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจของคนไทยเนาะดูแล้วก็มีกำลังใจ

สวนสัตว์โอ้โหน่ารักปรบมือให้

นะฮะ มีอะไรติดมือออกไปไหมฮะไม่มีนะ

เพราะว่าพี่เช้าดูหลายคลิปแล้วมีบางคลิปก็แบบว่า
รายเดอร์เนี่ยขับรถไปเสร็จแล้วไปเจอตาราวตากผ้าล้มอยู่
ล้มอยู่หน้าบ้านก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาตาก
ตากให้เหมือนเดิมแล้วก็จัดแจงทำให้มันสมดุลกันนะฮะ
ทำให้มันไม่ล้มใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีอันนี้น่ารักสุดเลย
นะครับยกเยี่ยมยกนิ้วให้นะฮะนี่
วันนี้นะฮะมีการทำมีการพูดถึงเรื่องใบหนึ่งเกี่ยวกับใบรับรอง ครับ
ใบรับรองการตรวจแล็บหรือผลโควิดปลอมนี่แหละนะ
เขาบอกตอนนี้มีการเตือนเลยว่าเฮ้ยอย่าทำเลย
พบปลอมใบผลตรวจโควิดเนี่ยหวังอะไร
หวังหนึ่งเบิกประกันถูกต้องไหมฮะ

เพราะสมมุติได้เจอโควิดปุ๊บเนี่ยตามที่เราไปทำงานเนี่ย

วันนี้นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เปิดเผยอย่างนี้ว่าตอนนี้เริ่มเห็นกรณีใช้ใบรับรอง
การตรวจแหลปหรือผลโควิดปลอม
โดยมีพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งลาหยุดอ้างว่าติดโควิดฮะ
แต่เจ้านายไม่เชื่อขอใบรับรองมายืนยัน
พนักงานทุกวันนี้มันปลอมได้ง่ายนี่ถูกต้องไหมล่ะ
พนักงานก็จึงไปปลอมใบรับรองซึ่งมีการตรวจสอบแล้ว
เขาตรวจสอบไปที่ห้องแล็บไม่มี
ไม่มีการตรวจไม่มีการที่แบบว่ามา
ห้องปฏิบัติการ แต่มีการใบรับรองปลอม มีการ take action เกิดขึ้น
ใช้ในชื่อของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้า

เพราะฉะนั้นวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกเฮ้ยเจอหลายเคสแล้วล่ะ

เพราะทุกอย่างมันสามารถตรวจสอบได้ง่ายมาก

ที่จะสามารถตรวจสอบได้เลยว่าไอ้โคแลปเนี่ยมีใครมาตรวจบ้างเนาะแล้วผลตรวจออกมาเนี่ย
ยังไงซึ่งกรณีนี้นะฮะได้พื้นที่ได้ได้ประสานพื้นที่แล้วก็ดำเนินค
ไปแล้วนะครับถือว่าผิดนะฮะในฐานปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
เพราะว่านำรูปแบบเอกสารเนี่ยมาใส่ชื่อแล้วก็กรอกรหัสบัตรประจำตัวของตัวเอง

ลายเซ็นปลอมนะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกขอเตือนอย่างเป็นทางการว่า
ปลอมเพื่อลาหยุดงานเพื่อเบิกเงินประกัน
ตอนนี้มันเริ่มมีคนปลอมเพื่อเบิกเงินประกันกันแล้ว

ผู้จัดการนั่นแหละเป็นคนบอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวคบคุณปูคุณปู
ปูเป็นคนบอกไปจิ้นกับคนนี้ไปจิ้นกับคนนั้น
โบก็เลยไปบอกอะไรเหมือนเหมือนยังไงนะ

เหมือนแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบผู้จัดการเป็นคนจัดแจงมิคทองระยะทุกอย่างหรือเปล่า

กลับมาเล่าให้ฟังฮะ ช่วงหน้าสกูดีครับ เท่าไหร่ บอกอยู่ เมื่อวานนี้เราพูดถึงโบเมลดา ต้องไหมฮะหลังจากที่เขาไปตอบคอมเมนต์ ครับ
ชาวเน็ตคนหนึ่งถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะก็คือเขาพูดทำนองว่าลองดูซิเนี่ยมิกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะคบกับผู้หญิงคนไหนก็จะมีผู้จัดการ
โบเมลดานี่ถือเป็นผู้หญิงที่คบได้นานที่สุดของมิกแล้ว

งงว่าผู้จัดการสั่งได้จริงเหรอ

เรามองว่าผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเองที่ผ่านมา

เพราะผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการผู้จัดการจะให้คบกับใครจะจิ้นกับใคร
ไม่ได้เกี่ยวกับน้องไม่เชื่อคอยดูต่อไปนะคะ
ปรากฏโมโบเนี่ยก็ลงมาถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ
อย่างที่บอกว่าเลิกกับผู้ชายไม่เป็นตัวตัวเองต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการ
ล่าสุดงานเข้าพี่ปูไม่ใช่พี่ปูของปูเนี่ยแหละ
ผู้จัดการของมิคทองระยะหลังจากโพสต์ภาพธนบัตรกองโตพร้อมแคปชั่นว่า
เมื่อคืนฝันว่าถูกลอตเตอรี่นางก็ลงมาอย่างนี้นะ
แต่ความจริงยังไม่ได้ซื้อจะถูกได้ไงเดี๋ยวคงต้องหาเงินซื้อก่อน
ปรากฏว่าชาวเน็ตนี่นี่นางนางโพสต์รูปนี้
ก็เข้ามาลุมถล่มคอมเมนต์กันรัวอาทิเช่น
สรุปได้บังคับนักแสดงในสังกัดไหมคะ
เราคงอยากให้ดาราในสกัดเขาเจอคนที่เขาเองก็พอใจ
แถมยังมีดราม่าตอบโต้กันแฟนคลับสองฝ่าย
แต่เอาจริงมันบังคับได้จริงเหรอวะ

อาจจะบอกเหตุและผลอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่แต่ถามว่าพอน้องเขาโตแล้วเขาคงคิดกันได้

แต่ถ้าสมัยโบราณได้สมัยก่อนเลยอะ

แต่ไม่ให้เขาอะสมมุติแบบว่าถามว่า
เหมือนแบบเขาจะไปมีเมียอย่างเงี้ไปห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ

แต่ถามว่าคนที่แบบว่ากำลังได้เงินได้ทองอยู่

พระเอกมันจะต้องโสดยังไงก็ต้องโสด
เขาก็จะบอกน้องว่าเบาหน่อย
ทำอะไรก็ให้อยู่ในกรอบอย่าไปอะไรเยอะเดี๋ยวมันมี

พอมันมีเรื่องราวเข้ามามันจะควบคุมไม่ได้

ดาราบางทีก็ต้องเกรงใจกับผู้จัดการด้วย
มันห้ามได้หรอกแม่ยาก

อย่างคุณแม่เอาเขามาผูกมัดไว้ที่บ้าน

ขนาดไม่ใช่ผู้จัดการนี่ขนาดเป็นผู้จัดกงผู้จัดการเขายังไปเลยเออ

คุณมิ๊กเขาก็สนิทกับปูนั่นแหละ

ในนั้นเขาก็มีคนเอามาข้อมูลมาแชร์

อย่างเช่นว่ามีการจับสังเกตว่าทำไมชอบใส่เสื้อเหมือนกัน

บางทีบอกว่าจะขอซื้อของซื้ออะไรก็ต้องไปขออนุญาตด้วยเหรอ

นอกจากเมื่อก่อนมีแต่ปูไม่ใช่เป็นนั่นนี่

ที่แบบว่าเป็นเนี่ยอย่างเงี้อย่างเงี้อย่างเงี้อย่างเงี้
เมื่อก่อนเนี้ยเออ

ถ้าคุณพร้อมฉันก็พร้อม ไป เคยได้ยินไหม แองจี้

จนพระเอกเขาแบบว่าจนพระเอกไป

ตอนนั้นกำลังดังสุดเลยจำได้ไหม

มายังไงทุกวันนี้ แต่ก็อย่างน้องโบก็ยัง

คือน้องน้องโบอะเขาก็ยังตาม

หรอกไหมแม่ ก็อย่างกับน้องโบอะ อ่าใช่แต่เขาแสดงว่าเขา

ก็ใช่แต่นั่นคือคุณแม่คือ เหมือนเมื่อก่อนเอสุภาชัย
ไหมล่ะถูกอุ้ยกินกันหรือเปล่า

บ้านเออะเด็กเอเอเปิด

บัญชรอะ

ผม ชิน

บ้านดาวแล้วก็ดูเออ

บัญชรอะ โอ้มัน

บายเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ

กำลังจุดทูปค่ะ

เหนื่อย มา

ในโลกทวิตเตอร์ก็เกิดเสียงวิ

ค่ะ ก็ นะเขาบอกว่า โอ้โฮ

คะก็เรียบร้อยค่ะ ขอเลยนะคะ
ได้แต่อย่าแรง

ด้วยนะคะอ้อพี่เอสด้วยนะ

นะมด ก็ทำอู้เอบอก

หมาไปแล้ว

หาเลยนะครับ ไปไกลแล้ว

คุณเคด้วย นี่เรียบง่าย

นะครับแฮปปี้นะ
นี่เคเลิฟยู อืม

มีมีคนส่งมาเว้ยว่าไม่เห็นจะแปลกเลยตอน บี เอ็น เค ก็ห้า
มีแฟน อันนั้นมันเป็นมันเป็นอีกแบบอันนั้นมันเขาอันนั้นเขาเป็นกฎ

ไม่ได้ไงแต่เขาแค่บอกว่าเออคือแบบว่า

ถูกไหมถ้าหน้า

จริตเบรกค่ะหนู ขอเล่นซีรีส์ก่อนวาย

จริต เบรก

นี่เขาได้เลย เหรอหล่อขนาดนี้ไม่มีแฟนจริงเหรอ
คุณแม่มาอีกแล้ว คุณแม่ชงอีกแล้ว ใช่แล้วแม่

มีจริง บางคนก็อยากทำงานก่อนอย่างนี้แล้วค่อยมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราว
จิ้น อ่านะฮะ
เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อครับ ค่ะ
นะฮะเอาล่ะประกาศจากลิเดียยังไงฮะ
เดียเขาบอกว่าเขาตามหาผู้ชายในรูปนะคะ

เพราะว่าแม้ว่าน้องเนี่ยจะมีลูกแล้วเป็นคุณแม่ที่หุ่นแซ่บนะคะ
แต่คุณน้องลิเดียเนี่ยนะคะก็บอกว่านี่เลยค่ะ
โพสต์ภาพอดีตของแมททิว แมททิว นี่แมททิว
น่ารักเนอะ ศิลปินเดี่ยวใช่ค่ะ ตอนเป็นศิลปิน
เขาบอกว่าตามหาผู้ชายคนนี้นะให้แม่หน่อยค่ะ
เปิดวาร์ปหน่อยจ้าติดต่อข้อมูลส่วนตัวฮัลโหล

เป็นผู้ชายที่หน้าสวยมาก ถูกต้อง อัลบั้มแรกกับค่ายแกรมมี่ ใช่
ระแวงไงเพลงระแวงดังมากตอนนั้น
เขาเคยอยู่แกรมมี่มาก่อน พร้อมนาวินต้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ อ่าฮะ แต่ว่าไม่ได้
คุณแม่ก็เคยเจอหมดเลยเนาะตั้งแต่สมัยจนถึงเด็กเดี๋ยวนี้
แมททิวคุณแม่ก็เจอนี่ ใช่ดูดิ
คือแบบตอนนั้นหล่อแบบเนาะทุกวันเป็น
แต่คู่นี้เป็นคู่ที่ยังหวานกันอยู่ตลอดเวลานะแองจี้เนาะ
นางหวานกันตลอด เติมหวานตลอด

เดียชอบให้สามีแก้ผ้าค่ะ แต่ว่าได้คุณแม่

วันนั้นวันเกิดใครวะที่แมทธิวแก้ผ้าที่จะตบมือชอบจะบอกเดียเดียเดียนั่นแฟนเธอนะ ไม่
คุณแม่เห็นก่อนเขาเป็นแฟนลิเดียอีก คุณแม่เห็นก่อน ไม่ตอนลิเดีย
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตื่นเช้ามา ไม่เห็นเห็นพร้อมกัน
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ